ดูเรื่องของน้องแมนยูกันหน่อยนะคะเด็กที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็แขนขาดเนี่ยนะ
แล้วก็ต้องมีการต่อแขนตอนนี้จริงอาการโดยรวมก็ดีขึ้นแล้ว
แต่ว่ามันสอกเขาว่าจะมีเรื่องของดราม่าเงินบริจาคตามมาอีกนะคะ
เพราะว่าเงินบริจาคที่ได้มากว่าสี่ล้านบาทเนี่ยปรากฏว่าญาติจูงมือของแม่ของน้องเนี่ย
ไปที่โรงเรียนเพื่อจะไปเบิกเงินที่จริงแล้วจะเก็บไว้เพื่อการศึกษา
มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมญาติมาขอเงินตรงส่วนนี้ไป
ขณะที่อาการน้องแมนยูก็ดีขึ้นเรื่อยแล้วก็สุขภาพจิตดีด้วยนะคะวันนี้ยิ้มได้ค่ะ
ขอบคุณครับที่ช่วยมิว
นี่นะคะขอบคุณครับที่ช่วยแมนยูสู้นะครับ
เป็นคำพูดของน้องแมนยูนะคะหรือเด็กชายธีรศักดิ์วรรณชัย
ตอนนี้อาการเนี่ยอย่างที่เห็นเลยดีขึ้นอารมณ์ดีพูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใส
เพื่อรับการผ่าตัดต่อแขน
ซึ่งก็ขาดจากอุบัติเหตุซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์พี่ชายไปซื้อ กับข้าวให้แม่ที่ตาบอดนะคะ
แล้วปรากฏว่ารถไปประสบอุบัติเหตุ
ชนท้ายรถเก๋งทำให้แขนข้างซ้ายน้องขาดเมื่อสองตุลาคมที่ผ่านมา
เช้าวันนี้พ่อแม่ของน้องแมนยูรวมถึงนางสาวกิริตากรมะระครองเจ้าหน้าที่โรง
คนที่ช่วยเหลือน้องแมนยูตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาเยี่ยมน้อง ตอนนี้น้องสามารถรับประทานอาหารได้เองเดินได้ แต่ต้องมีญาติคอยพยุงตัว และประคองแขนซ้ายที่ต่อให้ด้วยตลอดเวลา
ขณะเดียวกันยังมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาเยี่ยมด้วยค่ะเพื่อเตรียมให้การช่วยเหลือต่อไป
สำหรับยอดเงินบริจาคช่วยเหลือน้องแมนยูตอนนี้โอ้โหมากกว่าสี่ล้านบาทแล้วนะคะ
เงินบริจาคแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะส่วนแรกหนึ่งล้านบาทเศษถูกมอบให้กับพ่อและแม่
เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวน้องแมนยูจะสามารถเบิกได้เดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งจำนวนนี้จะสามารถใช้จ่ายไปได้ถึง เก้า ปี
ส่วนอีกสามล้านบาทเศษเป็นเงินที่ผู้บริจาคเขาให้เพื่อเป็นทุนการศึกษา
โดยการเบิกจ่ายส่วนนี้ต้องใช้ลายเซ็นของสี่คนค่ะ
คนแรกคือผอโรงเรียนคนที่สองคือผู้ใหญ่บ้าน
คนที่สามคือพ่อน้องแมนยูแล้วก็ญาติอีกหนึ่งคน
ทางนี้ก็มีรายงานจากโรงเรียนบ้านหนองผำนะคะ
ว่าตอนนี้มีญาติบางคนของน้องแมนยูพยายามจะไปขอยืมเงินที่มีคนมาร่วมบริจาค
ช่วยน้องแมนยูจากคณะกรรมการสถานศึกษา
แต่ทางคณะกรรมการสถานศึกษาไม่สามารถให้ได้
เพราะเงินบริจาคอันนี้เนี่ยเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาเท่านั้นค่ะ
ด้านนายธงชัยง่าวิชัยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผำ

เมื่อวานนี้แม่น้องแมนยูเนี่ยนะคะมาขอเบิกเงินจากบัญชีที่เป็นทุนการศึกษา สามแสนบาท

และได้สอบถามกลับไปว่าเงินที่บริจาคให้โรงพยาบาลศูนย์อุดรจำนวน สองแสน บาท
และบัญชีธนาคารอื่นไปไหนหมดล่ะ

มีแต่ญาติที่มาด้วยกันตอบแทนว่าเงินที่จะบริจาคให้โรงพยาบาลนั้นทางโรงพยาบาลไม่รับ
จึงมีการแบ่งให้แม่น้องแมนยูห้าหมื่นบาท
คนดูแลน้องแมนยูอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ